คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมผับดังที่ราชบุรีมันมีเหตุยิงกัน
คอนเสิร์ตคุณบอลเชิญยิ้ม คืนวันพุธต่อเช้ามืดวันพฤหัสเนี่ย
คุณผู้ชมแล้วก็มีคนเจ็บไปหนึ่งคนครับพอไปดูแล้วดูไปดูมาอ้าว
ผับแห่งนี้กระทำความผิดมาต่อเนื่อง สี่ห้า ครั้งแล้ว อืม
เฉพาะในเดือนนี้นะเดือนสิงหาคมเนี่ยยังไม่หมดเดือนเลย
ตั้งสี่ห้าครั้งแล้วล่าสุดผู้ว่าครับสั่งปิดสถานบันเทิงแห่งนี้หกสิบวันไว้ก่อน
แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเหตุการณ์ไปดูอีกรอบหนึ่งฮะ
คงไม่ต้องบอกชื่อสถานบันเทิงนะคุณผู้ชมจะเห็นอยู่อ่า
นั่นแหละฮะตรงนั้นแหละฮะเหตุเกิดตีหนึ่งสี่สิบแปดนาที
เป็นคืนวันพุธต่อเช้ามืดวันพฤหัสที่ สิบแปด สิงหาคม
คนร้ายเนี่ยเข้าไปยิงปืนสามนัดครับในผับแห่งนี้
ริมถนนเพชรเกษมตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองราชบุรี
โอ้โหนักเที่ยวที่อยู่ข้างในก็วิ่งกันออกมาพากันออกมา

เหตุมันเกิดหลังจบคอนเสิร์ตคุณบอลเชิญยิ้ม
แล้วก็มีนักเที่ยวไปดูกันเยอะเลย
ในที่เกิดเหตุครับพบกองเลือดแล้วก็เศษแก้วแตกกระจายเกลือเลยนะ
อันนี้ตอนนี้ฮะโอ้นี่กองเลือดอยู่
แล้วก็ไปเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สามปลอกด้วย
มีคนเจ็บหนึ่งคนครับเจ็บสาหัสชื่อว่านายจีรศักดิ์
ผู้ต้องหาเป็นผู้ชายอายุสี่สิบปี
ตำรวจก็คุมตัวไว้พร้อมกับอาวุธปืนที่เขาใช้ก่อเหตุ
แต่พบว่ามีใบอนุญาตถูกต้องนะครับตำรวจ
ก็แจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนในสถานบริการ
และที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทางตำรวจนะเขายืนยันว่า
ไม่ได้มีหรอกนักการเมืองหรือว่าผู้นำท้องถิ่น
พาผู้ก่อเหตุหลบหนีไปตามกระแสข่าวทีแรกครับ

แต่มีข้อมูลว่าคนที่ก่อเหตุคือคนยิงนะ
กับผู้บาดเจ็บคนที่โดนยิง
เป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลกลุ่มเดียวกัน
แต่ไม่รู้นะว่ากลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ยเป็นกลุ่มใคร
แต่ทีนี้ต่อให้อยู่กลุ่มเดียวกัน

แล้วกระทบกัน แก้วแตกแล้วกระเด็นมาโดนโต๊ะของผู้ก่อเหตุ
ขณะนั้นเองมันมีคอนเสิร์ตของคุณบอลเชิญยิ้มเล่นอยู่พอดี
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยรอก่อนรอให้ คณะคุณบอลเชิญยิ้ม
แสดงจบไปก่อนแล้วค่อยก่อเหตุครับ
ทีนี้มาดูในส่วนของตัวผับครับตัวสถานประกอบการแห่งนี้นะ
มีใบอนุญาตให้ประกอบกิจการโดยระบุวันหมดอายุ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีนี้ครับ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นหมายความว่าอ้าวหมดอายุไปแล้วสิ
ระบุชื่อผู้ขออนุญาตชื่อว่านางสาวอาริสาครับซึ่งเป็นภรรยาเจ้าของผับ
และยังมีรายงานด้วยว่าเป็นญาติของคนเจ็บด้วย
ผับแห่งนี้ครับคุณผู้ชมย้อนไปดูนะโชคโชนฮะ
แค่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเดือนนี้แหละมีเหตุจับกุมถึงสี่ครั้ง
ครั้งแรกโอ้โหต้นเดือนเลยหนึ่งสิงหาคมก็มีเรื่องแล้ว
เป็นการจับกลุ่มเรื่องอาวุธปืนครับ ถัดมาแค่สามวัน
สิงหาคมโดนจับกลุ่มเรื่องการทะเลาะวิวาท
ถัดมาอีกสองวันหกสิงหาคมมีการจับกุมกรณีปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไปเข้าใช้บริการ
สิงหาคม โดนจับกลุ่มเรื่องอาวุธปืนที่ลานจอดรถ
ส่วนล่าสุดเนี่ย เป็นคดีที่ห้าแล้วนะ
เป็นคดีที่ห้าครับ แล้วก็เป็นคดีที่แรงสุดด้วย
นอกจากนี้ครับผับแห่งนี้โดนร้องเรียนมาหลายต่อหลายครั้ง
ฝ่ายปกครองเนี่ยทำเรื่องเสนอผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วก็รออยู่ระหว่างรอคำสั่งอยู่
แต่พอเกิดเหตุเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหทีนี้แหละรวดเร็วเลยครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีสั่งพักใบอนุญาตสถานบริการ หกสิบ วัน
เพราะพบการกระทำความผิดกฎหมายจริงครับ
นี่ต้องรอครั้งที่ห้าของเดือนนี้ ค่ะ
โอ้ ห้า ครั้งแล้วอะ อืม